ก่อนที่จะได้ติดตามเรื่องของไวรัสโคโรนา

ในช่วงนี้ขอสรุปไฮไลท์ให้เห็นภาพ
ชัดเสียอีกทีหนึ่งว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นยังไง

ตอนเช้ายังมีรายงานข่าวจากโทรทัศน์ทุกช่องอยู่ว่า แปดสิบสอง ราย
เมื่อกี้ก่อนเข้ามาในห้องส่งบอกว่าเพิ่มขึ้นมายี่สิบสี่รายแล้ว

นี่นี่ผู้ยอดผู้เสียชีวิตนะครับ
อยู่ในเมืองจีนทั้งนั้น อยู่ในเมืองจีนทั้งนั้น

เมื่อเช้ายังอยู่ที่ สองพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ราย
เมื่อสักครู่ตรวจสอบดูล่าสุด
เพิ่มขึ้นมาอีกเกือบเท่าตัวเกือบ ห้าพัน แล้วครับ
ส่วนใหญ่ก็อยู่ในเมืองจีน
ที่ติดเชื้อนอกเมืองจีนที่โน่นหนึ่งรายที่นั่นสองรายที่นั่นสามรายเล็กน้อย

แต่ที่มีนัยยะสำคัญก็คือว่า
ประเทศที่ติดเชื้อเป็นอันดับสองเนี่ย
เราแปดรายเท่ากับ

บ้านเรา ตัวเลขผู้ติดเชื้อที่รายงานมาตั้งแต่เมื่อวานยันมาจนถึงเมื่อคืน
คือแปดรายคงเดิม

คนอยู่ดูแลอาการอยู่

หมอเขาให้สร้างภูมิคุ้มกันแล้วก็จะหาย
คนเนี่ยอยู่โรงพยาบาลราชวิถีหนึ่ง

ที่ หัวหินอีกหนึ่งโรงพยาบาลเอกชน
แต่ล่าสุดปลัดกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า
มีผู้ติดเชื้อเพิ่มซึ่งมาจากเมืองจีนทั้งนั้น

ก็แปลว่าผู้ติดเชื้อเนี่ยแปดรายเดิมบวกหกรายสิบสองราย

หมายถึงว่าเชื้อหมดไปแล้วห้า

ข่าวจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข คุณอนุทินบอกว่า
ขอยืนยันว่าคนที่ติดเชื้ออยู่ภายใต้การควบคุมของกระทรวงสาธารณสุขหมดแล้ว
ถัดมานายกรัฐมนตรีออกโทรทัศน์เมื่อวานเมื่อคืนเป็นหัวข่าวเช้านี้
นายกรัฐมนตรียืนยันสถานการณ์เราสามารถคุมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
นี่ตัวเลขนายก ทีนี้ ถัดมานายกออกทีวีเมื่อคืน
นัยยะสำคัญก็คือว่า ท่านบอกว่ารัฐบาลได้ยกระดับ
ให้ศูนย์ปฏิบัติการนายกรัฐมนตรี ติดตามประเมินสถานการณ์
รวมทั้งคำสั่งต่างๆอย่างเป็นเอกภาพ
โดยผมหมายถึงว่านายกจะกำกับดูแลอย่างใกล้ชิด
สั่งการเพิ่มเติมทันทีนี่เสียงจากนายก
ประเด็นถัดมา เรื่องข่าวจริงข่าวปลอมใส่สีตีข่าวกันจนเกินเหตุ
เกินจริงเนี่ย นายกบอกอย่างนี้ สิ่งที่น่าเป็นห่วง
ไม่ยิ่งย่อนไปกว่าการระบาดของไวรัสก็คือข่าวปลอม
รวมทั้งแหล่งข่าวที่หวังดีแต่ข้อมูลคลาดเคลื่อน
อันนี้ ต้องขยายความว่า พวกที่ เสนอข่าวปลอมนำข่าวปลอมเนี่ย
มักจะบอกห้อยท้ายว่าอ๋อเขาปกปิดข้อมูล
ข้อมูลที่แท้จริงถูกปกปิด ฉะนั้นของเขานี่แหละของจริง
นี่ก็เป็นประเด็นที่กำลังเป็นประเด็นร้อนอยู่ตอนนี้เรื่องข่าวปลอม
ถัดมากระทรวงต่างประเทศ แถลง กระทรวงต่างประเทศแถลงว่า
ในเมืองอูฮั่น มีคนไทยอยู่หกสิบสี่คนแถลงโดย รองปลัดชื่อ
นายธนาเวทโกศิษฐ์ เมืองอูฮั่นมีคนไทยอยู่หกสิบสี่คน
เป็นนักเรียนนักศึกษา สี่สิบเก้า คน ส่วนที่เหลือเป็นคนทำงานและนักท่องเที่ยว
อีกสิบแปดคนเนี่ยอยู่ในเมืองอื่นๆกระจายอยู่ในเมืองอื่นๆแต่อยู่ในมณฑลหูเป่ย
ถามว่าการช่วยเหลือคนไทยที่อยู่ที่นั่นเป็นยังไงเมื่อคืนนี้เขาวีดีโอคอล
ผ่านคุณจอมขวัญก็เขาก็บอกว่า เริ่มมีปัญหาเรื่องอาหารการกิน
เรื่องนั้นเรื่องนี้ ล่าสุดคุณชาตรี คุณชาตรีอัธนานันท์ อธ
ธิบดีกรมกงศูนย์กรมกงศูนย์บอกว่า
ข่าวที่บอกว่าขาดแคลนอาหารเนี่ย ฝ่ายกงสุลสถานทูตไทยประจำกรุงปักกิ่ง
ได้ติดต่อกับนักศึกษาเพื่อเข้าไปช่วยเหลือแล้ว
ถามว่าการรับกลับจะทำได้เมื่อไหร่ นายกบอกว่าตอนนี้จีนเขายังไม่อนุมัติ
ให้เราเข้าไปรับคนกลับมา ฉะนั้นก็ต้องรอเขาอนุญาตเมื่อไหร่เราก็ไปทันที
เรื่องนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศคุณดอน
คุณดอนบอกว่ายังไม่มีประเทศใดได้รับอนุญาตให้ไปขนคนของตัวเองกลับ
ฉะนั้นข่าวที่บอกว่าโอ้ยประเทศโน้นประเทศนี้เขาไปรับคนของเขากลับกันมาหมดแล้ว
มีแต่ประเทศไทยนี่แหละยังเงอะงะเงอะงะกันอยู่อันนี้ไม่จริงครับ
เขายังไม่ให้ประเทศไหนไปรับคนของประเทศนั้นกลับ
เขายังให้อยู่ยังปิดเมืองอยู่ว่าอย่างนั้นเถอะ
นายกเมื่อวานนี้ท่านก็ท่านก็บ่นท่านก็บอกว่าขอให้ใจเย็น
วันนี้รัฐบาลจะมีแถลงการออกมาทุกเรื่องผมและรัฐบาลให้ความสำคัญทั้งหมด
ดังนั้นอย่านำเรื่องนั้นเรื่องนี้มาต่อกันเพราะจะเกิดความเสียหาย
ไม่เช่นนั้นคนทำงานจะไม่มีกำลังใจ และทำงานไม่ได้
จะให้มาตอบคำถามทุกคนคงไม่ไหว
ขออภัยครับดังนั้น คนที่รู้ต้องอธิบายต่อหลายเรื่อง
คนส่วนใหญ่รู้แต่คนส่วนน้อยไม่รู้ทำให้มีการต่อว่า
จึงต้องช่วยพูดกันในสังคมของตนเองให้เข้าใจด้วย
ทุกประเทศมีกฎหมายเป็นของตนเอง ไม่ใช่จะทำอะไรก็ได้
ทีนี้ ลองมาดูผลกระทบ ที่เกิดขึ้น
ผลกระทบที่เกิดขึ้น อันนี้คงจะต่อเนื่อง
ดูหัวข่าวหุ้นไทยไข้ขึ้นล่วงหนักกว่า สี่สิบห้า จุดเมื่อวาน
เมื่อกี้ก่อนเข้ามาในห้องส่งดูก็ยังติดลบต่อ
ถัดมาเรื่องอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ท่องเที่ยวไทยกระอักพิษโคโรนา
อันนี้ข่าวนี้มาจากคุณยุทธศักดิ์สุพศร ผู้ว่าการท่องเที่ยว
ท่านบอกว่านักท่องเที่ยวลดลงแน่นอน กรณีประเมินที่เลวร้ายที่สุดเนี่ย
ถ้าเหตุการณ์ยืดเยื้อไปถึงสามเดือน นักท่องเที่ยวจีนจะหายไป หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น คน
นี่ตัวเลขการประเมินเอาหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าหมื่นคน ที่เขาจะเอาเงินมาเนี่ย
เงินจากแหล่งท่องเที่ยวจะหายไปเท่าไหร่ เก้าหมื่นสี่พันห้าร้อย ล้านบาท
แล้ว เมื่อเป็นอย่างนี้อุตสาหกรรมต่อเนื่องที่เกี่ยวกับเรื่องท่องเที่ยว
โรงแรมทั้งหลายร้านค้า รถรับส่งนักท่องเที่ยว
อันนี้จะต้องได้รับผลกระทบแน่นอน
จะมากจะไหนก็ขึ้นมากจะน้อยก็ขึ้นดูว่า สถานการณ์จะยืดเยื้อไปมากน้อยแค่ไหน

และนี่คือประเด็นที่สรุปให้เห็นว่าสถานการณ์ล่าสุดเป็นยังไง
ทั้งหมดเนี่ย ประชาชนกับราชการต้องร่วมมือกันครับ
ราชการกับรัฐบาลเนี่ย ต้องทำให้ได้อย่างที่นายกประกาศนะครับ
ต้องทำให้ได้อย่างที่เป็นข่าว
รัฐบาลต้องเข้มจริงอย่าพูดแต่ปาก
รัฐบาลอย่าพูดเข้มแต่ทำจาง
อย่าพูดเข้มแต่ทำหย่อน
อันนี้น่ากลัวเพราะว่าวัฒนธรรมบ้านเราเนี่ย
ขึงขังขึงขังอยู่สักพักหนึ่ง
พอสักระยะหนึ่งก็หย่อนมือ
พอหย่อนมือแล้วมันจะยุ่ง

ในแง่ของประชาชน ตระหนักได้

อย่าแตกตื่นอย่าตื่นตูม
บริโภคข้อมูลอย่างมีอย่างมีสติ
ข้อมูลไหนที่ส่งมาแล้วมันมันสงสัย
มันไม่แน่ใจของจริงของปลอม
อย่าส่งต่อ อย่าแตกตื่น

เราจะไม่เสียหายจากไวรัสมาก
แต่เราจะเสียหายเพราะเลิกตื่นโรคตื่นตูมแตกตื่น

ในวงการแพทย์ทั่วโลกเนี่ย
คราวนี้เขาชื่นชมท่าทีบทบาทของประเทศจีนครับ
บทบาทของประเทศจีนหนึ่งเข้ม

เขาทำทุกอย่างเพื่อระงับเพื่อระงับเชื้อ

จีนเนี่ยมีคนเป็นพันล้าน
ถ้าสมมุติเขาปกปิดข้อมูล

แล้วคนจีนออกนอกประเทศไปทั่วโลก
มันจะนำความเสียหายไปกับประเทศอื่นมากน้อยแค่ไหน

ใช้มาตรการเข้มทุกอย่าง

เขาเขาเอาจริงเอาจังมาก
ล่าสุดผู้อำนวยการใหญ่องค์การอนามัยโลก
ข่าวเพิ่งเข้ามาเมื่อสักครู่ว่า
นายแพทย์ ทีโดรส อันฮานอม

เพื่อไปพบกับผู้นำจีนไปพบกับวงการแพทย์ของจีน
วางแผนร่วมกันว่าจะทำยังไง
ฉะนั้นนี่คือบทสรุป
เอามาให้รู้ก่อนว่าสถานการณ์ล่าสุดเป็นยังไง
แล้วเดี๋ยวเนี่ยข่าวจะเข้าตามมา
ว่าสถานการณ์รายละเอียดปลีกย่อย
ใครว่ายังไงที่ไหนเป็นยังไงก็จะตามมา
และนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ